ไปดูเหตุการณ์นี้กันค่ะ เกิดขึ้นที่จังหวัดบุรีรัมย์เป็นเหตุการณ์ที่ไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดในห้องเรียน แล้วก็ผู้ก่อเหตุเป็นเด็กนักเรียนค่ะคุณผู้ชม
นักเรียนชั้นม สาม ค่ะ ก่อเหตุใช้มีดถางหญ้าฟันคอเพื่อน ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ เพราะว่าเก็บกดที่ถูกเพื่อนล้อจี้เรื่องปมด้อยค่ะ
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโรงเรียนแห่งหนึ่งนะคะในตำบลหูทำนบที่อำเภอประคำจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
สามคนที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยคือเป็นเพื่อนห้องเรียนเดียวกันหมดเลยนะคะนามสมมุติคนหนึ่งคือในเอ็มที่เล่าเหตุการณ์ให้เราฟังนะคะเป็นนักเรียนชั้นมสามบอกว่าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาวันที่สองเนี่ยเขากับในโชคนามสมมุตินะคะเพื่อนคนที่ถูกฟันเนี่ยก็กำลังนั่งเล่นอยู่ในห้องเรียนจู่ๆในติเนี่ยนะคะก็เดินมาข้างหลังแล้วเอามีดถางหญ้าแบบด้ามสั้นชักออกมาจากเอวฟันไปที่คอของในโชคทันทีไม่พูดไม่จาอะไร
ตัวเขาเองก็ได้รับบาดเจ็บที่แขนค่ะ ตอนนั้นกลับมาจากซื้อขนมก่อนครับแล้ว
เข้าห้องไม่พอสามนาทีครับ แล้วคนนั้นเขาก็ลุกขึ้นฟันครับ ครับ ตอนวิ่งไปช่วยเพื่อนครับแล้ว อืม คนนั้นคือเพื่อนในห้อง
มีอีกคนหนึ่งถีบผมเข้ามาครับ แล้วเขาก็เอาโต๊ะมาฟาดผม แล้วก็ เตะผมซ้ำครับ แล้วก็ผมก็วิ่งไปช่วยเพื่อน แล้วก็ไปเอารถไปอนามัย อืม คือเหตุเกิดในห้องเรียนเลย ครับ อีกคนที่โดนฟันครับ เขาไป จี้ปมคนที่ฟันนะครับ
ทีมข่าวของเราไปที่บ้านของในโชคนักเรียนที่ถูกฟันคอนะคะ
ไปพบกับนางทิพย์ค่ะซึ่งเป็นแม่ของในโชค
ซึ่งก็ยอมรับบอกว่าตกใจมากที่เกิดเหตุร้ายกับลูกค่ะ
เพราะว่าเป็นแผลชะกันต้องส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน
หมอได้เย็บแผลที่คอ ยี่สิบ เข็มค่ะ ที่ไหล่ หก เข็ม สะโพก สิบเอ็ด เข็ม
แขนขวาเอ็นขาดต้องยึดน็อตตอนนี้นิ้วนางนิ้วก้อยมือขวายังงอและกางไม่ได้
คือรวมแล้วเนี่ยเย็บไปสามสิบเจ็ดเข็มค่ะ
แม่บอกว่าโหเย็บเยอะขนาดนี้แสดงว่าน้องไม่ได้ถูกฟันครั้งเดียว
หมอเนี่ยพูดว่าดีนะที่คอไม่ขาดแม่ก็มาดูว่านี่บอกหมอเสร็จหรือยังหมอเสร็จหรือยัง
หนูนี่จะเป็นลม แล้วที่นี่ก็ ประมาณว่าหมอหมอว่านี่ก็คุณแม่เขามาดูว่ามันใหญ่นะมันลึกนะ
ไหนจะต้องเย็บห้ามเลือดเพราะเลือดมันไหลเยอะมาก
ถ้าสมมุติเราจะไปว่าให้เขาหรืออะไรอย่างเงี้ยคุยกันจะตีกันจะต่อยกันเอออะไรอย่างงี้ก็ไม่ว่า
อันนี้มันมันเป็นเรื่องของจิ๊บจิ๊บของเด็กน้อยแต่อันนี้คือแบบ ข้อหาพยายามฆ่าเรา ใช่ค่ะอืมใช้อาวุธมันก็มันเกินไปแบบเด็กแค่อายุสิบห้า ใช้อาวุธ
ขณะที่ในโชคผู้บาดเจ็บเนี่ยนะคะบอกว่าเขากับในติเป็นเพื่อนรักกันมีแต่หยอกล้อกันเท่านั้นไม่เคยไปดูถูกเรื่องความจน
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้ก็ยังคิดอะไรไม่ออกเพราะว่าเป็นเพื่อนรักกันก็ไม่คิดว่าจะทำอะไรรุนแรงขนาดนี้ค่ะ
ไม่พูดถึงกันครับ เล่น กับมันทุกวันเป็นเพื่อนรักกัน แล้วแล้ววันวันวันที่ เกิดเหตุนะว่าเราไปบูลลี่ว่าจนไม่มีเงินเนี่ยมัน จริงไหม ครับ ไม่ครับให้เพื่อนคนหนึ่งพาไปครับ เลยให้พาไปบ้าน เลยให้เพื่อนคนหนึ่งไม่รู้ว่าให้พาไปเอามีด ให้บอกว่าไปเข้าห้องน้ำอยู่บ้านนะครับ ไม่เคยเถียงอะไรกันเลย เราผมไปนี่ ขณะ ที่ผู้ก่อเหตุนะคะนายติยอมรับว่าอัดอั้นที่โดนเพื่อนบูลลี่หลายครั้งแล้วก็พยายามอดทนมาตลอดค่ะ
ประเด็นที่เพื่อนบูลลี่ก็เป็นเรื่องของความจนที่เขาไม่มีเหมือนเพื่อนๆแล้วเขารู้สึกว่า
พูดว่าครับคุยกันว่าเปิดเลยไหมเปิดเลยไหมเอาเลยไหมก็พูดมาผมไม่มีเงินผมไม่มีอะไรผมก็ไม่ได้ไปเล่นกับพวกเขา
สำหรับผู้ก่อเหตุและผู้บาดเจ็บทั้งสามคนเป็นนักเรียนชั้นมสามยังเป็นเยาวชนนะคะทีมข่าวของเราได้รับอนุญาตจากผู้ปกครองในการสัมภาษณ์น้องๆทุกคนนะคะ
ขณะที่นางสวัยค่ะซึ่งเป็นแม่ของผู้ก่อเหตุบอกว่าครอบครัวยากจนเธอก็ต้องไปทำงานต่างจังหวัดไม่ค่อยมีเวลาดูแลลูก

ลูกเนี่ยเป็นคนเงียบๆเหตุการณ์ครั้งนี้เชื่อว่าลูกชายโดนบูลลี่จริงโดยเฉพาะความยากจนก็เลยทำให้ก่อเหตุ

สำหรับเรื่องการดำเนินคดีนะคะ หลังจากนี้พนักงานสอบสวนสภ.ประคำก็จะเรียกสอบปากคำผู้ที่เกี่ยวข้องทุกคนร่วมกับสหวิชาชีพค่ะ